ขณะที่นายยกรัฐมนตรีเองเมื่อวานให้สัมภาษณ์เป็นภาพรวมนะ
ไม่ได้เจาะจงไปเรื่องของวัดพระธรรมกายหรือเรื่องของการเมือง
เรื่องของปรองดองแต่อย่างใดแต่พูดในภาพรวมบอกแบบนี้
บอกว่าขอให้ทุกคนสงบสติอารมณ์ อืม

ช่วงเวลานี้เพื่อให้บ้านเมืองเกิดความสงบเรียบร้อย
แก้ปัญหากันทุกวันเลยอะไรที่ไม่จำเป็น

ก็อย่าไปสนใจมากนัก
ฟังเสียงท่านนายกรัฐมนตรีดีกว่าฮะ
ช่วงนี้อยากให้ทุกคนได้สงบสติอารมณ์
ทำให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อย
นึกถึงคนส่วนใหญ่ทั้งประเทศเขาบ้าง
จะทำอะไรก็ตามนึกถึงคนส่วนใหญ่ของประเทศ

นึกถึงคนทั้งประเทศอยู่ทุกวันทุกวัน

ให้เจ้าหน้าที่เขาทำงานเท่านั้นเองนะ

ขอบคุณขอชื่นชมเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน

ไปตามแผนงานนะการทำอะไรก็ตามเขามีแผนงาน นะการ

ต้องเรื่องมาก โอเคนะครับ ขอบคุณสวัสดี นิ่มนิ่มนิ่งนิ่ง ขอบคุณสวัสดี แล้วก็บอกให้เจ้าหน้าที่เขาทำงานกันไปก่อนนะครับ ขอบคุณสวัสดี
ส่วนทางเรื่องของตำแหน่งของคนที่เข้ามาเป็นผอ.สำนักพุทธ
ก็คือพันธบรวจโทพงพรพรามเสน่ห์นะครับ
นายวิศนุเครืองามรองนายยกรัฐมนตรีก็พูดถึงเรื่องนี้นะครับ
เรื่องของการย้ายนายพันธ์ตำรวจโทพงพรมาเป็นพอสำนักพุทธ
แล้วก็ย้ายนายพนมสอนศิลป์พ้นจากผู้มนวยการสำนักพุทธนะฮะ
บอกว่าไม่ได้มีความผิดอะไรนะนายพนมเพียงแต่ต้องการให้ทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น
แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องดีกับตัวของนายพนมเอง
จะได้ไม่ต้องวางตัวลำบากนะครับฟังเสียงของรองนายกวิษณุกันก่อนฮะ
ถ้าคราวนี้จะต้องมีคนออกมาเพื่อ แก้ปัญหาในระยะ
ก็ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกประหลาดอะไร
แล้วเท่าที่ฟังก็มีคนมาเล่าให้ผมฟัง
ผมไม่รู้จักว่าก็เป็นคนที่ธรรมธรรโมน่าจะทำงานเข้ากับพระได้ได้ดี
ส่วนเมื่อวานนี้นะครับนายไลท์เกรดยงเลขาธิการ
องค์กรผู้นำพุทธโลกร่วมกับผู้นำชาวพุทธเกาหลีใต้

เป็นความเคลื่อนไหวของเครือข่ายพระพุทธศาสนา
เป็นการยื่นหนังสือจากการประชุมผู้นำองค์กรพุทธ
ประเทศที่เมืองปูซานประเทศเกาหลีใต้
ในฐานะผู้แทนของผู้นำองค์กรพุทธทั้ง สี่สิบ ประเทศค่ะ
ก็ไปยื่นหนังสือนะคะบอกว่าอยากจะยื่นหนังสือนี้
ถึงนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย
และหนังสือกราบทูลสมเด็จพระสังฆราชของไทย
ผ่านผู้แทนสถานทูตไทยณกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้
ขอให้รัฐบาลไทยยกเลิกมาตรา สี่สิบสี่ ค่ะ
ปิดล้อมทางเข้าทางออกของวัดพระธรรมกาย
งดละเมิดสิทธิมนุษยชนต่อเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ต่อพระสงฆ์และต่อศิษยานุศิษย์
พุทธและเป็นมนุษย์เหมือนกันค่ะ ครับ เช่นเดียวกันกับนายแพทย์บุญเรืองไตรเรืองวรวัฒน์อธิบดีกรมสุขภาพจิตนะคะ ยืนยันว่าจากการสอบสวนผู้ที่เกี่ยวข้องกับ
นายอนวัฒนเจริญนัทที่ทำอัตวินิบาตกรรม
ผูกคอตายประท้วงขอให้ยกเลิกมาตรา สี่สิบสี่
พบว่านายอนวัฒน์มีประวัติป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
รักษาตัวมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ไม่ต่อเนื่องนะคะ
แล้วก็มีประวัติทำร้ายร่างกายตัวเองมาก่อน
ซึ่งจริงแล้วช่วงก่อนเกิดเหตุ
นายอนวัฒน์เริ่มมีภาวะซึมเศร้าและปลีกตัวออกมา

จึงไม่อยากให้ยกว่าเป็นเพราะคับแค้นใจที่มีมาตรา สี่สิบสี่ นะคะ